สวัสดีค่ะ ชื่อเก้นะคะณัฐรัตน์ เตรัตนชัย
คือเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบ
เวลาซื้อของอะไรก็ตามที่เป็นพวกของกระจุกกระจิก

รู้สึกว่าแบบของเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นในทางของแบบการตกแต่งเล็บซะมากกว่า
พอเรารู้สึกว่าแบบโอเคมันเป็นสิ่งที่แบบเราชอบ
เราก็เลยแบบเริ่มมาโฟกัสตรงนี้

คือเมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่แบบติดสติกเกอร์
แล้วก็แบบทาเคลือบเป็นแบบสีธรรมดาถ้า
การทำเล็บเดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อนเนี่ยต่างกันมากอย่างสิ้นเชิง ถ้าเราจะมาหาของที่แบบเป็นของตกแต่งเล็บ เมื่อก่อนนี่แทบแบบไม่มีหายากมาก
เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบเราเจออะไรหรือชอบอะไรเนี่ย

แล้วพอถึงโอกาสที่เราจะทำเราก็หยิบขึ้นมาทำ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือมันคือ hobby เลยอะ
มันเหมือนพอเราพอเราเริ่มทำอะค่ะ
แล้วมันเหมือนคนเริ่มแบบเอ้ยเล็บน่ารักจังเลยแบบเอ้ย

ถ้าเหมือนแบบเราย้อนกลับไป สาม ปีที่แล้วเนี่ย

เขาจะไม่เจออะไรแบบที่มากไปกว่าการปั้นดอกไม้นูนๆขึ้นมาจากเล็บ
แต่พอเรามีอะไรที่แบบมากไปกว่านั้นอยู่บนเล็บ

นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่า
เราจะต่อยอดกับมันยังไง
นั่นคือสไตล์ของร้านที่ตั้งที่ตั้งใจเลย

สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยคือดีไซน์
ไม่ใช่ในเรื่องของความสบาย
ไม่ใช่ในเรื่องของแบบเก้าอี้นิ่ม

แต่มันเหมือนสิ่งที่ทุกคนเดินเข้ามาหาเรา
คือในเรื่องของการออกแบบ
ที่เขาหวังว่าจะได้รับกลับไป
เพราะฉะนั้นคิดว่านั่นแหละค่ะคือ

มันคือแบบฝีมือที่ออกมาจากช่าง

เพราะบางครั้งเนี่ยมันเหมือนพอเราทำอะไรซ้ำเดิมบ่อยๆ
มันจะขาดแบบแรงกระตุ้นอะ

เพราะฉะนั้นเราต้องแบบพยายามแบบมอง
พยายามหาพยายามคิดอะไรแบบใหม่
แทบจะแบบทุกๆวันนะคะ

ตอนนี้ร้านเปิดมาเกือบสามปีแล้ว

พอเราตัดสินใจว่าเราจะแบบมายึดมันเป็นงานประจำเนี่ยเราให้
เราให้เวลาทั้งหมดกับมันเลยนะคะ

แต่มันเหมือนเราต้องแบ่งเวลาที่จะวางแผน
ไปจนถึงแบบเดือนหน้าไปจนถึงปีหน้า
เซตมันว่าแบบร้านมันจะเป็นในรูปแบบไหนเป็นยังไง
มีอะไรที่เราจะทำต่อไปในอนาคตทำ
ทำทุกอย่างแบบปั้นมันขึ้นมาค่ะ
จนรู้สึกว่าแบบพื้นฐานมันเริ่มแน่นแล้ว

เพื่อที่จะแบบมาถ่ายทอดในสิ่งที่เราเป็นให้กับเขา
คือตอนนี้ก็คือเท่ากับ nail designer ที่ร้าน

กลายเป็นทุกอย่างมันง่ายดายแค่แบบอยู่ในโทรศัพท์

นั่นแหละมันเลยแบบทำให้ลูกค้ามันมีแบบต่อเนื่องขึ้นมา
คือจำความรู้สึกตอนนั้นได้ที่แบบคุณกุ๊บกิ๊บมาทำ
นั่นเป็นความรู้สึกที่แบบช็อกมาก
คือแบบ ลายแบบ ล่มไปแบบสามรอบ

เพราะแบบมันเด้งแบบเยอะมาก
ผลตอบรับมันเลยแบบชัดเจนมากตอนนั้น
คือหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะ

คือมันเหมือนแบบเราต้องคิดอะไรใหม่ๆ
อะของมันอาจจะเหมือนแบบคล้ายกัน
ไปหาที่ที่แบบเหมือนกัน
เราก็เริ่มแบบเออแล้วมันมีอะไรล่ะ

ผสมสีเองคิดขึ้นมาทำขึ้นมา

เขายังได้อะไรที่มันเป็น signature ของเราไปอะค่ะ
คืออย่างหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดที่เปิดร้าน
คือทุกวันที่มาทำงานนะคะ

บางครั้งลูกค้าจะมีเรื่องเยอะบ้าง

แบบเวลาเราทำงานเรารู้เลยว่า

มันคืองานที่นอกจากมันจะสร้างอาชีพแล้ว
มันสร้างความสุขให้กับเราแบบในแต่ละวัน
คือเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ ไม่เปลี่ยนเลย

พยายามใช้เวลากับมันให้ให้มากขึ้นนะคะ
แล้วมันจะเกิดประโยชน์ให้กับเราเอง
ตอนนั้นถามว่านึกภาพออกไหมว่าวันนี้มันจะเป็นแบบนี้

ทำแบบสิ่งที่เราทำเนี่ยให้ดีที่สุด
เดี๋ยวโอกาสมันจะวิ่งเข้ามาหาเรา

กับสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เราชอบ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันมันมันจะดีเองค่ะ